คือตอนนี้คุณผู้ชมครับน้ำเหนือมันก็กำลังลงมา
ส่วนน้ำในเขื่อนที่มีการกักเก็บ อย่างเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์ตอนนี้
เกินความจุครับไม่ใช่เต็มนะ เต็มคือพอดี
นี่เกินความจุแล้วเขากำลังระบายน้ำกันเพิ่มนะครับ

เขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์จังหวัดลบบุรีนะฮะ
จะเห็นว่ามีปริมาณน้ำนะครับอยู่ในเขื่อนนี้เต็มเลย
เอาเปอร์เซ็นต์ไปดูเลยดีกว่าไม่ต้องบอกเป็นกี่พันลูกบาท
ดูไม่เข้าใจ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์ก็คือ หนึ่งร้อยห้าจุดหกสี่
ฮะอะไรนะ หนึ่งร้อยห้าจุดหกสี่ ใช่ครับ
เกินร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเกินความจุไปแล้ว
เขื่อนแห่งนี้กักเก็บได้เก้าร้อยหกสิบล้านลูกบาศก์เมตรครับ
คุณผู้ชม คราวนี้ต้องบริหารจัดการน้ำกันแล้วครับ
การปรับเพิ่มการระบายน้ำเพื่อควบคุมปริมาณน้ำในเขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์
ให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมแล้วก็เริ่มทยอยปรับเพิ่มแบบขั้นบันไดนะครับ
จากอัตรา หกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ เป็นอัตรา แปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ส่วนเขื่อนเจ้าพระยาล่ะถัดมาจากเขื่อนป่าศักดิ์นั่นแหละ
เจ้าพญานะฮะนะครับ คือตอนนี้ก็ระบายน้ำเพิ่มเหมือนกัน
เขื่อนเจ้าพญานี่อยู่ชัยนาธนะ แต่ก็คือเขาเนี่ยต้องระบายน้ำเหมือนกับเขื่อนป่าสักที่ผมบอก
คือจาก สองพันเจ็ดร้อย เป็น สองพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ
ซึ่งการระบายน้ำที่เพิ่มขึ้นส่งผลกระทบกับสี่จังหวัด
ลพบุรีครับแน่นอน พระนครศรีอยุธยาชัยนาทแล้วก็อุทัยธานี
ทีมข่าวไปชัยนาทก่อนเลยฮะ ทีมข่าวไปชัยนาทที่ตำบลหาดอาสาอำเภอสัพพยา
สถานการณ์น้ำวันนี้ครับระดับน้ำสูงตั้งแต่ หกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร
ชาวบ้านต้องอบพยพนะครับมาอยู่ริมถนนด้วยความทุลักทุเลแบบนี้
ต้องอยู่กันแบบนี้แล้วครับคุณผู้ชมครับแล้วไม่รู้ว่าต้องอยู่กันอีกนานแค่ไหน
นายชายายันชัยอายุยี่สิบสามปีหนึ่งในชาวบ้านที่ประสบอุทกภัย
เปิดเผยบอกว่า เอาลูกมาเนี่ยคุณผู้ชมคุณวราพรนี่กระเตงกันมา
นี่สามเดือน อายุสามเดือนเองนะครับมาอยู่กันริมถนนนานกับหนึ่ง
สัปดาห์แล้วคุณผู้ชม จะไปเช่าบ้านเหรอไม่ได้ตังค์ไม่มี โอ้
ทำใจให้ ชินชิน น่ะไอ้ผู้ใหญ่เนี่ยชินได้แต่เด็กทำยัง ไงล่ะครับ ที่อยู่ริมถนน ค่ะ
ก็เป็นห่วงกันคือทั้งร้อนทั้งยุงเนี่ย ทั้งร้อน
มีน้ำเฉอะแฉะเฉอะแฉะยุงก็มาข้างหลังเป็นป่าอีกต่างหาก
ลูกงอแงสิครับ ส่วนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
พบว่าน้ำเริ่มท่วมท้นตะลิ่งนะฮะเข้าถนนที่เกาะเมือง
เจ้าหน้าที่เทศบาลเร่งนำรถแบ็คโฮแล้วก็รถบรรทุกดินนะครับ
เอาดินมาเขาเรียกว่าปั้นทำคันดินฮะ ปั้นทำคันดินถมปิดทางน้ำ
ที่กำลังจะล้นเข้ามาหน้าพระศรีสุริโยไทย
ขณะที่วัดเกาะแก้วครับก็ถูกน้ำท่วมเช่นเดียวกัน
จนต้องประกาศงดก่อนนะช่วงนี้ไม่เผา ก็คือไม่ชาปนกิจนะครับ
ที่อยู่กับน้ำท่วมซึ่งก็ยังไม่รู้เมื่อไหร่อีกเหมือนกัน
ทบุรีปฐุมธานีตอนนี้ชาวบ้านก็กังวลค่ะ
กลุ่มที่อยู่นอกคันกั้นน้ำกับที่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ถูกน้ำท่วมเป็นเดือนแล้วเหมือนกันครับ
แล้วเดี๋ยวน้ำทะเลหนุนสูงกำลังใกล้เข้ามานะคะ
ก็ยิ่งกังวลมากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ
เหลืออีกคืบเดียวก็จะล้นแนวเขื่อนป้องกันน้ำท่วม

เพราะว่าทางเหนือน้ำยังท่วมเยอะอยู่
แล้วก็มีการระบายน้ำต่อเนื่องจากเขื่อนเจ้าพระยา

ชาวบ้านก็กังวลค่ะว่าจะเข้าท่วมบ้านเรือนนะคะ
ส่วนพื้นที่นอกคันกั้นน้ำตอนนี้ระดับน้ำท่วมสูง
โดยเฉพาะชุมชนวัดเจดีทองบางจุดสูงเกือบสองเมตรแล้วค่ะ
นี่ต้องเอาเรือมาใช้แล้วค่ะแล้วน้ำเพิ่มขึ้นเรื่อยด้วยนะคะ
ก็เข้าออกเดินไม่ได้แล้วต้องพาย เรือแบบนี้ค่ะ ฮะ
ใช่ไหมครับ ค่ะเนี่ยกำลังขึ้นเลยตอนนี้กำลังขึ้นน้ำอยู่แบบลำบากค่ะ เอาเดียว อืม เนี่ยค่ะชาวบ้านก็ให้ข้อมูลบอกปีนี้หนักกว่าปีที่ผ่านมา

ตุลาถึงสิบสามถึงสิบห้าตุลาคมเนี่ยเขาบอกน้ำทะเลหนุนสูงนะคะ
แล้วเดี๋ยวถ้าระบายน้ำเพิ่มอีกมันก็รวมกัน

คาดว่าจนถึงสิ้นเดือนนี้ระดับเจ้าพระยาก็จะสูงอีกห้าสิบเซนค่ะ
ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเป็นความเสียหายของบ้านหลังหนึ่ง
น้ำท่วมโดยที่เจ้าของบ้านไม่ทันตั้งตัว ฮะ
กระสอบทรายพัง ก็เก็บไม่ทันนะคะที่นอนแช่น้ำแบบ นี้เลย มัน โอ้โหหมดเลยถ้างั้น
คือท่วมหมดแล้วของที่อยู่ในบ้านเสียหายหมดเลย

จุดนี้คือที่บางไผ่แถวแถววัดค้างคาวนนทบุรีค่ะนะคะ
สมาชิกในกลุ่มข่าวนนทบุรีถึงชาวนนทบุรีก็มาโพสต์รูป
แล้วก็มีรูปอื่นที่มีคนมาโพสต์นะคะ
ในชุมชนก็ถูกน้ำท่วมสูงบางจุดเนี่ยครึ่งตัวค่ะ
ก็ขอเป็นกำลังใจแล้วขอแจ้งข่าวผ่านทางข่าวเย็นไทยรัฐ
ถึงเจ้าหน้าที่ที่ดูแลในพื้นที่ด้วยนะคะเนี่ยค่ะในจุดนี้
บางไผ่นะคะชาวบ้านต้องอยู่กับน้ำท่วมสูงถึงเอวแล้วค่ะตอนนี้นะคะ